แต่ว่าณเดชน์เขากำลังบินตามไปหาน้องยายาที่นอเวย์ด้วยนะ

รอดูนะคุณผู้ชมมาดูกันต่อกับข่าวนี้นะคะ
เป็นข่าวของราชาเพลงแหล่นะคะ
พ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณคุณผู้ชมสามเดือนผ่านไปไวมาก

เป็นศิลปินที่ลูกหลานเนี่ยรักใคร่มากนะคะ

และเพื่อเป็นการลำลึกถึงพ่อวัยพฤษค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะจึงได้มีการสร้างหุ่นจำลองขึ้นนะคะ
จากทองเหลืองค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูภาพค่ะนะคะ
ก็จากทองเหลืองและทองคำจากญาติญาติเนี่ยแหละค่ะ

นำมาตั้งไว้นะคะที่วัดวังน้ำเย็นอำเภอบางปลาม้าค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของพ่อวัยพฤษนั่นเองค่ะ
และเมื่อวานนี้นะคะเนี่ยค่ะจัดขบวนแห่เลยค่ะ
เลิกดีนะคะมีการแห่หุ่นพ่อวัยพฤษนะคะ
รอบเมืองสุพรรณบุรีในบ้านเกิดนะคุณผู้ชม

โดยเริ่มขบวนแห่ที่วัดป่าเลไลนะคะ
ซึ่งนอกจากครอบครัวที่เดินทางมาร่วมขบวนแล้วค่ะ
ก็ยังมีศิลปินลูกทุ่งนะคะที่มาร่วมทีมมากมายนะคะเนี่ยค่ะ
ที่เห็นภาพหน้าจอคือคุณอาทศพลหิมพานค่ะ

ก็มีชาวบ้านมาร่วมชมความสวยงามของหุ่นพ่อวัยพฤษเนี่ยค่ะ
ก็จัดแบบว่าอยู่ภายใต้มาตรการเนี่ยค่ะป้องกงป้องกันโควิดค่ะ
และหลายคนก็ฝากมาถามพี่แจ๊กกะรีนว่า
รถที่แห่หุ่นพ่อวัยพฤษนั้นป้ายทะเบียนอะไร

จัดให้ตามออเดอร์เลยนะคะเห็นไหมศูนย์มาเห็นไหมเห็นไหม

เออนี่ทะเบียนรถนะทะเบียนรถเฉย
ใช่นะคะเป็นเรื่องของความเชื่อของคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็สำหรับพิธีพระราชทานเพลิงศพของคุณพ่อวัยพฤษนะคะ
ก็จะจัดขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้นั่นเองนะคะ
ก็ใครไปใครมาแถวนั้นนะคะที่ วัดวังน้ำเย็นนะคะ